หนึ่งอันค่ะอันนี้มีคลิปวงจรปิดให้เห็นชัดเลยนะคะ
นาทีชีวิตของพนักงานกวาดถนนย่านตลิ่งชัน
เช้ามืดวันนี้เองทำหน้าที่กวาดถนนอยู่ดีค่ะ
อยู่มันมีเหมือนคลื่นลมแรงแล้วก็เร็ววิ่งผ่านเฟี่ยวแบบนี้
แล้วผ่านแขนไป โอ้เฉียวนิดเดียวเลยนะ
เสี้ยวเดียวจริงจริงค่ะแล้วรถคันนั้นเนี่ยสภาพคือพุ่งชนสารพระภูมิไปเร็วมาก
รถเนี่ยปลิวลอยกระเด้งเลยนะคะ เป็นนาทีชีวิตจริงจริง
พนักงานรักษาความสะอาดถนนกวาดถนนอยู่ที่ถนนสวนผักค่ะ
รถเก่งคันนี้วิ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักจะพุ่งชนเธออยู่แล้ว
เขาบอกว่าเฉียดแขนนิดเดียวแล้วที่ไม่เฉียดเลยคือสารพระภูมิร้านข้างทาง
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่คือชนเต็มเต็มรถเนี่ยลักษณะเหมือนจะพลิกคว่ำด้วยนะ
เขาบอกว่าพังยับทั้งคันแต่ว่าคนขับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยค่ะ
พนักงานนะพอรถเฉียวตัวเองไปนิดเดียวปุ๊บเนี่ย
ไม้กงไม้กวาดอะไรไม่กวาดแล้วค่ะเดินหลบเข้าข้างทางก่อนเลยอะ
โห น่ากลัวมากนะใครไม่เคยอยู่ตรงนั้นคงจะไม่ไม่รู้จริงจริงอะ
ทีนี้เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ไปสอบถามนางมาลีสิริเลิศพันนา
เจ้าของอู่ซ่อมรถตรงที่เกิดเหตุค่ะ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตีสี่กว่ากำลังมืดเลยนะ
ได้ยินเสียงดังลั่นเหมือนกับเสียงรถชนค่ะเธอก็ตกใจรีบออกมาดู
ก็เห็นรถเก๋งคันนี้พังยับเยินทั้งคันจอดอยู่
มีเศษกระถางต้นไม้กระจายอยู่เต็มหน้าบ้านคนขับเดินไหวนะคะ
เดินออกมาจากรถได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยค่ะ
แต่ที่ดูท่าทางจะช็อกมากกว่าคนขับเนี่ยคือพนักงานกวาดถนน
ยืนอาการตกใจตัวสั่นเลย

บ้านเธออยู่ย่านพุทธมณฑลสายสองค่ะชื่อป้าพิมพ์อุ่นอาวรอายุห้าสิบสามปี
เป็นพนักงานรักษาความสะอาดของสำนักงานเขตตลิ่งชัน
พิมบอกตอนนี้เนี่ยใจยังเต้นแรงอยู่เลยยังตกใจไม่หายค่ะ
ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้ารถเนี่ยมันเขยิบมาทางขวาอีกสักนิดเดียวเนี่ย
คงไม่มีชีวิตมานั่งเล่าเรื่องให้ฟังตอนนี้
พิมบอกรถมาเร็วมากแล้วก็เห็นแค่จังหวะรถเฉียดตัวเองไปแค่แวบเดียวเท่านั้น

เหมือนเป็นธรรมเนียมไปแล้วอะค่ะที่ต้องถามป้าพิมป้าพิมพกอะไรติดตัวไหม
พกเครื่องรางพกของดีอะไรหรือเปล่าป้าแกก็ยิ้มเนี่ยค่ะ ป้าพิมหัวเราะเลย
แล้วก็ชูพระเครื่องที่คอให้ดูเป็นพระเก่าเก่าองค์เล็กอยู่องค์นึงนะคะ
พิมบอกว่าองค์นี้สามีให้ป้าไว้ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต
ไม่รู้เหมือนกันว่าคือพระอะไรแต่ก็แขวนมายี่สิบกว่าปีแล้ว
นอกจากนั้นแล้วก็ที่เห็นยาวก็มีตะกรุดแล้วก็มีองค์เทพทันใจ
พิมบอกป้าพิมเชื่อนะว่าที่ป้ารอดมาได้เนี่ย
ก็อาจจะเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเอาไว้
เพราะว่านี่ไม่ใช่เหตุเฉียดตายครั้งแรกที่ป้าพิมเคยเจอ
ก่อนหน้านี้ป้าพิมเคยถูกรถพ่วงสิบแปดล้อชน ไม่ใช่เฉียวนะคะคราวนี้ชนเลยแต่ป้าพิมก็รอดมาได้แต่ว่าขาเนี่ยบาดเจ็บก็เลยทำให้เดินไม่ค่อยปกติมา อืม
ถึงทุกวันนี้ค่ะ เออเออปกติเราไม่รีบไม่ร้อนเพราะเราไปเร็วนะเราก็ต้องเสร็จเร็วอยู่แล้ว

บอกรถมาเร็วมากเลย มึงทำไมไม่หนี
เขาก็ตะโกนเรียกไอ้เราก็ไม่ไปไปไหนไม่ได้
ก็ขามสั่นตรงนั้นเนี่ยรถมาน่ะผ่านไปเห็น
แล้วเข้าไปแล้วเข้าไปชนต้นไม้ก็เห็นแล้วกลับลำหมุนมาอย่างนี้ก็เห็นก็ยังช็อกอยู่
คาตาเลย แล้วจังหวะนั้นเดินไปไหนไม่ได้
ไหนไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วมีคนรถรถเข้ามาข้างหลังเขาก็จอด
เขามาเขามาเรียกป้าป้าเป็นไงบอกป้าไม่เป็นไงป้าจะเป็นลม

ที่ประจำก็มีแค่นี้นี่นี่เป็นนี่เป็นกระตุกที่วัด วัดบางโค
แล้วนี่นี่นี่ที่พี่นี่พี่เขาให้มาเขาไปเช่ามาหลวงพ่อทันใจ
แล้วองค์เนี้ยห้อยอยู่ดังเดิมเลยแต่ไม่รู้ว่าพระอะไร
จะไปปลุกถามเขาก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาหลอกเอา

แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเคยโดน

เนี่ยค่ะรอดมาได้ป้าแกก็ยิ้มออกแหละ

หลายคนก็บอกว่าขับรถเร็วหรือเปล่าเมาหรือเปล่า

จุดเกิดเหตุเขาหลับในพอดีเลยค่ะ

การที่เป็นพนักงานกวาดถนนอาชีพนี้

มีหลายคนนะคะที่ไม่ได้โชคดีเหมือนป้าพิม

หรือบางคนถึงตายเลยก็มีเหมือนกันนะคะ

จะเป็นช่วงเวลาที่พนักงานกวาดถนนเขาจะออกมา

ช่วยระมัดระวังแล้วก็ช่วยสอดส่องดูแลด้วยกัน

ยิ่งช่วงเช้ามืดเนอะก็อาจจะมืดหน่อยอะไรอย่างนี้
ช่วงกลางวันก็รถเยอะก็อันตรายไม่แพ้กัน